ช่วงนี้ข่าวหมากัดเด็กก็มีเยอะเหมือนกัน
นี่คุณผู้ชมหมากัดเด็กจนหน้าเวอะเลย
เชื่อไหมฮะว่าเด็กคนนี้ถูกเย็บยี่สิบสี่เข็ม
ทีนี้มันเป็นหมาที่ไม่รู้ว่ามีเจ้าของหรือไม่มีเจ้าของ

ก็วอนเจ้าของรับผิดชอบด้วยคุณ
เด็กน้อยคนนี้เลือดอาบเลย

ก่อนหน้านี้เด็กถูกหมาเข้ามาขย่ำ

ตะโกนเรียกแม่แม่ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย
ทั้งที่หมามันขย่ำหัวของน้อง
และหมามันพยายามจะเข้ามากัดคอของน้องคุณ
เด็กตัวเล็กนิดเดียวถูกหมาถ้ากัดคอเข้าไปเนี่ย

ภาพที่แบบไม่เซ็นเซอร์นี่หวัดเสียวมากเลยนะ ใช่
สภาพใบหน้าของน้องคนนี้อายุห้าขวบเอง

ถูกคมเขี้ยวของหมาจรจัดเนี่ย
ขย่ำเข้าไปนะทั้งหูซ้ายยาวถึงกราม
เป็นแผลเวอะหวะมีเลือดไหลออกมานะครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะคุณยังมีเขี้ยวหมาหล่นอยู่ในที่เกิดเหตุ
เขี้ยวหมามันหักเนี่ยเขี้ยวยาวแบบนี้นะครับ

บอกว่าช่วงเที่ยงของวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม

เธอก็พาลูกไปนอนภายในร้าน
แล้วก็เอานมเอาโทรศัพท์ไว้ให้ลูกได้ดู

ได้ยินเสียงกรีดร้องของลูก
ตะโกนบอกแบบนี้แม่แม่ช่วยหนูด้วย

เพราะหมาขย่ำใบหน้าของลูกสาวอยู่
เธอก็เลยรีบวิ่งเข้าไปแย่งลูกออกมานะฮะ
แต่หมาก็จะกัดผู้เป็นแม่อีกนะครับ
จากนั้นผู้เป็นพ่อก็วิ่งเข้ามาช่วย
ผู้เป็นพ่อก็เกือบจะโดนหมากัด
แต่ผู้เป็นแม่รีบวิ่งลูกน้อยออกมา
แล้วก็ต้องพาไปโรงพยาบาลนะครับ

หมามันวิ่งตามทั้งแม่ทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะครับ
ระหว่างนำตัวลูกส่งโรงพยาบาลนะฮะ
แม่บอกหัวอกของแม่นะแทบใจจะขาด

สุดท้ายถึงมือแพทย์เย็บไปทั้งหมดยี่สิบสี่เข็ม

แม่ของน้องภูซิดาบอกว่าหมาที่ก่อเหตุนะตัวสีขาวด่าง
หางมันตกสูงประมาณหกสิบเซนติเมตร

แล้วก็อยากดูซิว่าใครที่เป็นเจ้าของถ้าไม่ใช่หมาจรจัดนะ

เผื่อว่าจะมีคนรู้จักเจ้าของจะได้ตามมารับผิดชอบนะครับ
คุณส่วนน้องภูซิดา
หนูน้อยห้าขวบผู้แข็งแกร่งต้องบอกแบบนี้เลย
เพราะหนูน้อยถูกเย็บไปหลายเข็ม
พอหายดีแล้วหนูน้อยเจ้ยแจ้วเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
ตอนที่เธอถูกหมามันเข้ามาขย่ำนะฮะ
เนี่ยโอ้โหเล่าด้วยความไร้เดียงสาเนอะ
มันกัดเข้าที่หัวก่อนแล้วมันจะมาขย่ำคอหนู

หนูแค่เก็บของเล่นของหนูหนูไม่ได้ไปแห่อะไรมันเลยนะครับ

นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชนบุรีนะฮะ
นายกมานพศรีนวลก็ลงพื้นที่ที่เกิดเหตุนะฮะ
ก็ไม่พบเด็กหญิงนะเนื่องจากผู้เป็นแม่พาไปล้างแผล
แล้วก็ต้องไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านนะครับ
แต่ทีนี้ไปพบกับน้าของเด็กหญิง
น้าของเด็กหญิงก็คือนางสาวบิงแก้วนะครับ

หมามันวิ่งตรงเข้าไปในที่นอน
ที่เด็กนอนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่
ขณะนั้นแม่ของเด็กไม่ทันเห็น
เนื่องจากแม่ก็จัดผักอยู่หน้าร้านจะขายของอะไรแบบนี้นะครับ
ส่วนอาการบาดเจ็บของเด็กตอนนี้ก็ดีขึ้นนะ
แต่เด็กยังมีอาการหวาดภาวะและหวาดกลัวอยู่นะฮะ
น้าบอกว่าสงสารหลานสาวนะที่มาเจอเรื่องแบบนี้

จะได้ไปเจอเพื่อนแล้วแต่กลับต้องมารักษาตัวนะครับ
ส่วนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชมบุรีก็บอกว่า
หลังเกิดเหตุได้มอบเงินเยียวยาให้กับครอบครัวของเด็กแล้วนะครับ

ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาวังหิน
ก็จะดูแลรักษาเด็กฟรีนะครับ

ยังไม่พบตัวสุนัขที่เข้ามากัดเด็กนะครับ
ว่าเป็นหมาจรจัดมาจากที่อื่นนะคุณนะ
ทีนี้ทางนายกอบตบอกว่าชาวบ้านทุกคน
หากใครเห็นนะหรือว่าทางสำนักงานประสุทธิ์

ก็เข้ามาได้เลยนะฮะมาตรวจสอบนะฮะ
ถ้ามาจับแล้วก็ต้องเอาไปดูว่ามีพิษสุนัขบ้าหรือเปล่าด้วย
แล้วก็เป็นหมาที่ไหนมันดุจังนะฮะ ค่ะ คุณผู้ชม